เราเคยให้ดูไปเมื่อสองวันก่อน

บอกว่าหมอปลาช่วยมาดูหน่อยเถอะ
อยู่ดีไฟลุกไหม้จุดต่างเนี่ย

บางวันเจอแบบสิบหกสิบเจ็ดครั้ง
ตามกองเสื้อผ้าตามจุดต่าง

คุยตรงนี้นักข่าวเราไปแล้วนะคุณบอมอภิวัตนะ

เขาบอกบางทีต้องขอแรงชาวบ้านเนี่ย
ช่วยมาเฝ้าบ้านให้หน่อย งานการไม่ต้องทำเลยลูกสาวบอก

คน ลูกสาวนี่ชื่อคุณสมจิตอายุห้าสิบสอง อยู่กับคุณพ่อ อายุแปดสิบเจ็ดแล้วคุณตาแปดสิบเจ็ดแล้ว นี่ฮะ เมื่อกี้เห็นคุณตาแวบๆหรือเปล่าใช่ไหม อ่า
นี่วันที่นักข่าวไปนะฮะคุณบอมอภิวัตไปเนี่ยลงพื้นที่ไปเนี่ย
ก่อนที่หมอปลาจะมาในวันนี้เนี่ยสัมภาษณ์กันอยู่ไฟลุกอีกแล้ว
ตะโกนเรียกต้องมาดับไฟอีกแล้ว
เจ้าของบ้านเนี่ยคือคุณสมจิตที่อยู่กับพ่อวัยแปดสิบเจ็ดปีบอกว่า
ไปหาหมอดงหมอดูในพื้นที่มา เขาบอกว่ายังไงรู้ไหม เขาบอกว่าข้างหลังบ้านเนี่ย
ที่กำลังต่อเติมอยู่เนี่ยนะนอกจากตัวบ้านหลักเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ไหม้อีกแล้ว
นะหลายวันนะฮะช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสี่ห้าวันหลังเนี่ย
บ้านที่กำลังต่อเติมด้านหลังบ้านเนี่ย ไปสร้างทับจุดที่เป็นรูพญานาค
ค่ะ เออรูพญานาค แล้วพอพญานาคขึ้นมาไม่ได้เนี่ย
เขาก็โมโหเขาก็เลยพ่นไฟ ก็เลย ติดแบบเดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวตรงนี้ มันขึ้นแบบไม่มีสาเหตุ
เวลาเขาโมโห ก็พยายามทำพิธีนู้นพิธีนี้
ทำวิธีแก้ต่างนานาก็ไม่หายสักทีนึง
ก็เลยส่งข้อความไปหาหมอปลาเพื่อให้หมอปลามาช่วย
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสรคามนะครับทุกผู้ชมครับ
บ้านเลขที่ยี่สิบหกนะอยู่ในพื้นที่หมู่สิบสองตะบนท่าสองคอน
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปในวันนั้น
ก็หาสาเหตุไม่ได้ ชาวบ้านก็หาสาเหตุไม่ได้
ที่บ้านไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย นี่ไงคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะ
เหตุการณ์แบบนี้ควรจะติดกล้องวงจรปิดในบ้านหรือเปล่า
ไม่มีกล้องวงจรปิดไง วันนั้นไปก็ช่วยกันดับใหญ่เลยนะฮะ
คือลุกกันต่อหน้าต่อตาเลยนะไฟเนี่ยค่ะนี่ต้องเอาน้ำเนี่ยมาดับไฟกัน
ก็ไม่รู้จะหาเงินจากไหน อยู่กับคุณพ่อสองคน คุณพ่ออายุแปดสิบเจ็ด
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่า
จะมาตรวจสอบจะมาดูให้นี่ในหมู่บ้านนี่ถึงขั้นตั้งเต็นต์กันเลยนะ
ตั้งเต็นต์รอรับหมอปลาเลย

ช่วงรอหมอปลาคุณบอมอภิวัตก็ไม่ให้เสียเวลา
เขาบอกเลขที่บ้านนี่ขายดีมาก
บ้านเลขที่ยี่สิบหกนะฮะสองหกหก

ลอตเตอรี่แทบหมด นี่มากันเยอะกว่าชาวบ้าน อะไรนะ รอหมอปลา เขารู้ว่าหมอปลาจะมา ค่ะ หมอปลาเหรอคะ มารอหมอปลา ใช่ไหม
นี่ตั้งเต็นต์รอเลยนะฮะคือทางพื้นที่ด้วยนะทางอำเภอทางเจ้าหน้าที่เขาทราบข่าวด้วย
เขาก็เลยมาตั้งเต็นต์มาจัดระเบียบอะไรให้นะจะได้ไม่วุ่นวายอะไรประมาณอย่างนั้น
ดูเรื่องสถานการณ์โควิดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับนี่ช่วงสายสายนะฮะชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
นายกอบตด้วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะมาที่บ้านของนางสมจิต กับคุณพ่อวัยแปดสิบเจ็ดปี
พ่อค้าแม่ค้าก็มาขายลอตเตอรี่กันนะ คือมีเลขสามศูนย์ด้วยนะ ถามบอมอะไรเลข
ศูนย์บอมบอกอ๋อจำนวนครั้งที่ไฟไหม้พี่ มีอะไรอีกไหม มีอะไรที่เป็นตัวเลขอีกไหมบอม?
น่าจะหมดนะ สี่ห้าวันที่ผ่านมาเจ้าของบ้านบอกไหม้ไปสักสามสิบครั้งได้ ค่ะ
จนสิบโมงครึ่งหมอปลาก็มาถึงนะครับท่านผู้ชมครับ นี่หมอปลามาแล้วอ่า นี่โอ้โหนี่คุณป้าขอจับมือเลย
บอมเลยบอกจับมือให้แทนหมอปลาไปก่อนนี่ฮะแล้วก็เข้าไปดูที่บ้านหลังนี้ ไปดูว่าเอ๊ะบ้านของคุณตาประสิทธิ์
กับลูกสาวที่ชื่อสมจิตเนี่ยไฟมันลุกไหม้ได้อย่างไร ไปดูถึงจุดที่หมอดูเขาเคยบอกนะ
บอกเป็นรูพญานาค ไปสร้างไปต่อเติมบ้านแล้วมันไปทับรูพญานาคพญานาคท่านเลยโกรธ
เพราะขึ้นมาไม่ได้ก็เลยพ่นไฟนี่ฮะปรากฏว่าหมอปลาบอกสัมผัสไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้สัมผัสถึงสิ่งลี้ลับอะไรเลยนะ ตอนนี้ก็เข้ามาถามก่อนมาคุยกับเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านยืนยันว่าไม่รู้สาเหตุเรื่องไฟลุกไหม้จริงที่ไฟไหม้บ้านครั้งแรก
ที่ลุกขึ้นมาเนี่ยตามกองเสื้อผ้าตามจุดต่างเนี่ยก็เริ่มจากสิบเจ็ดกรกฎาคมก่อน
เพื่อนข้างบ้านเห็นไปลุกไหม้ที่กองต้นผือต้นผือเนี่ยจะเอาไว้ทอเสือ
อยู่ที่หน้าบ้านลุกไหม้ก่อนชาวบ้านเห็นเพื่อนบ้านเห็นก็ช่วยกันดับไฟ
หลังจากนั้นก็ลุกไหม้ตรงนู้นตรงนี้นิมนต์พระมาทำบุญบ้านก็แล้ว
จัดกระทงข้าวนะไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็แล้ว ไฟก็ยังติดอยู่
หลังจากนั้นหมอปลาบอกว่า ถ้าเข้าไปดูแล้วเนี่ยแล้วเข้าไปสัมผัสอะไรแล้วเนี่ย
แล้วมันไม่มีเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับสัมผัสพิเศษศัยส่งศัยศาสตร์อะไรเนี่ย
มันน่าจะมาจากฝีมือของคนมากกว่าเนี่ย ทางเจ้าของบ้าน จะว่ายังไง
เจ้าของบ้านคือพี่สมจิตบอกกับหมอปลาบอกโอ้โห ยังไงก็ไม่ใช่คน
รับประกันว่ายังไงก็ไม่ใช่คน
มันเป็นสิ่งเล่นลับสิ่งลี้ลับแน่นอน

มันไม่เกี่ยวกับผี มันไม่เกี่ยวกับศัยศาสตร์อะ แล้วถ้ามันเป็นคนอะพี่จะแก้ปัญหายังไงอะ อืมกับฉันว่ามันว่าแม่นดอกจ้ะต้องต้องเป็นอย่างอื่นค่ะคนคนนี่ฉันรับประกันค่ะบ่บ่ไปยังคนน่ะ คิดว่าไม่ใช่คนค่ะ คิดว่าไม่ใช่คน หลังจากทำความเข้าใจกันเรียบร้อยนะฮะ
หมอปลาก็เดินเข้าไปสำรวจที่บ้านนะครับ
กองเสื้อผ้าที่กองอยู่นะ
คือถามว่าทำไมต้องเอามากองอย่างนี้ เขาบอกเขาไม่มีตู้ใส่เสื้อผ้า
เลยต้องกองกองไว้ ไปดูในห้องนอนนะ คือมีอยู่หลายห้องนะฮะ
แต่มีห้องหนึ่งที่ไฟไหม้หนักสุด อ่านี่ฮะ ห้องนี้เนี่ยไฟไหม้หนักสุด
แล้วมีชาวบ้านที่เป็นเพื่อนบ้านเขาบอกตอนที่เขาเดินผ่านบ้านนี้เนี่ย
เขาเคยเห็นผู้หญิงคนนึงยืนจ้องอยู่ที่หน้าบ้าน
จ้องมองมาทางหน้าต่างอะไรประมาณอย่างนี้แล้วไฟมันก็ลุกไหม้อยู่ในห้องก็มี
หมอปลาบอกว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือทางเจ้าของบ้านเนี่ย
เขาเชื่อว่าเป็นฝีมือของผีหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็น
แต่พอเข้ามาในบ้านเนี่ยสัมผัสอะไรไม่ได้เลย
ไม่มีน้ำมูกน้ำตาไหล หาวง่วง จะอาเจียนอะไรพวกนี้
หมอปลาบอกไม่มีเลยนี่ก็เลยบอกกับเจ้าของบ้านบอกพี่สมจิต
บอกไม่มีนะหมอปลาบอกสัมผัสอะไรไม่ได้เลย
ผู้ยงผีผู้หญิงอะไรก็ไม่มีพญาน่งพญานาคอะไรก็ไม่มี
แต่พี่สมจิตเขาก็ยืนยัน ว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับจริง
มีคนเห็นจริงนะหมอปลา ก็เลยต้องเชิญน้องที่เคยเห็นผู้หญิงคนนั้น
ที่บอกมายืนจ้องบ้านพี่สมจิตอยู่แล้วไฟไหม้เนี่ย
น้องอายุสิบหกนะฮะน้องบอกตอนนั้นนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ข้างบ้านของพี่สมจิต
แล้วเห็นผู้หญิงผมยาวใส่กระโปรงยาวสีขาว
ยืนอยู่นอกหน้าต่างบ้านแล้วหันหลังให้กับน้องเขาแต่หันหน้าเข้าบ้านพี่สมจิต
ที่สำคัญคือเท้าไม่ติดเท้าเนี่ยติดพื้นแต่ไม่สวมรองเท้า ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นผีหรือเปล่านะ
แต่หลังจากน้องขยับตัวมองแบบจะให้เห็นให้ชัดผู้หญิงคนนี้อยู่ดีอันตฐานหายไป
หรือต่อให้เป็นคนจริงเนี่ยดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็ไม่ใช่คนในหมู่บ้าน
ยเขาเรียกว่าเห็นโดยพละการนะนะเห็นปุ๊บปั๊บอันเนี้ยไข้กินทุกคนไม่มีใครรอด พอตกเย็นไข้สั่นหาโรคไม่เจอ อ่า เอาถ้าอย่างนั้นก็ หมอปลาบอกไปดูที่ต้นเหตุเลยก็แล้วกัน คือถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านยังยืนยัน ว่าในบ้าน ค่ะ
มันมีข้างหลังบ้านเนี่ยเขาต่อเติมห้องครัว ทำเป็นห้องครัวนะฮะ เมื่อวานนี้ไม่มีไฟไหม้นะ
นี่คือรูพญานาค ที่หมอดูบอก มาต่อเติมห้องครัวทับรูพญานาค
หมอปลามาดูแล้วหมอปลาบอกโอ้โหไม่ใช่หรอก อันนี้ดินซุด
มันคือจุดดินซุด ไม่มีอะพญานาคนะ สังเกตสิเห็นไหม
นักข่าวมาเยอะแยะไปหมดไม่ใช่มาเพิ่งวันนี้นะ
มาตั้งแต่เมื่อวานนะเมื่อวันก่อนแถวนี้เนี่ยไฟไม่ลุกเลย
พอนักข่าวมาแล้วพญานาคไม่มีเวลาจุดไฟหรือยังไง
หมอปลาเลยตั้งข้อสังเกต แล้วคนเนี่ยเดินข้ามไป ไอ้เนี่ยมันเป็นแค่
ดินมันซุดไปมันไม่ใช่รูพญานาคหรอก ผมถามกลับผมถามกลับ
อันนี้เราเราคุยกันแบบวิทยาศาสตร์สมมุติทุกคนในนี้
เป็นพญานาค พี่จะเข้าไปอยู่ในรูแบบนี้ไหม สกปรก ไม่เข้า
ทุกคนเข้าไปอยู่ไหม ก็เนี่ยพี่ เราเราต้องสมมุติตัวเราว่า ไม่ค่ะ
ถ้าฉันเป็นพญานาคพี่จะเข้ามามุดอยู่ในนี่ไหมอะ
พี่ดูดิ แล้วคนเนี่ยเดินข้ามไปข้ามมา แล้วเขาไม่เสื่อมเหรอ
เพราะทุกคนมีความเชื่อว่าพญานาคคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับ
แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คนเนี่ยเดินข้ามหัว เป็นไปได้ไหมพี่
หมอปลาก็พยายามอธิบายทำความเข้าใจนะ คือถ้าเจ้าของบ้านจะเชื่อตามที่หมอดู ค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยไปสร้าง ต่อเติมบ้านทัพภูพญานาค
ท่านโกรธเนี่ยเลยจุดไฟเผาบ้านอะไรพวกนี้เนี่ยพญานาคท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ
ท่านจะมาอยู่ในรูอย่างนี้เหรอนี่ฮะหมอปลาก็แนะนำเจ้าของบ้านนะครับ
บอกว่ามันมีอยู่สองวิธีนะ ถ้าพี่สมจิตไม่อยากให้ไฟไหม้บ้านอีกอะนะ
หรือว่าลุงด้วยนะคุณตานะคุณตาเจ้าของบ้านด้วยไม่อยากให้ไฟไหม้บ้าน
คุณตาประสิทธิ์นะหนึ่งก็คือติดกล้องวงจรปิดอืมอ่า
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะว่าติดกล้องวงจรปิดซะเลย ใช่ไหมอ่า
หรือไม่ก็สอง ต้องพาคุณพ่อเนี่ยคือตาประสิทธิ์เนี่ย
ออกจากบ้านหลังนี้ไป รับรองไฟไม่ไหม้แน่ อืม
แต่หมอปลาบอกที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าใครจะเป็นคนจุดไฟนะ
เพียงแต่ว่าแนะนำว่าลองทำสองวิธีนี้สิอาจจะไขปริศนาทุกอย่างได้
แต่ไม่ได้บอกนะว่าใครเป็นคนจุดไฟ แต่พี่สมจิตแกก็ยังยืนยันว่า
เป็นเรื่องลี้ลับนะ อืม
ไม่เชื่อนะสิ่งที่หมอปลาบอกเออทั้งที่เขาอยากให้หมอปลามาพิสูจน์นะ
นี่หมอปลามาพิสูจน์แล้วบอกไม่มีอาถงอาถรรพ์ศัยศาสตร์ลี้ลับอะไร
แต่แกก็ไม่เชื่อแต่แกก็ยินดีถ้าจะมีคนเอากล้องวงจรปิดมาติดที่บ้านให้
มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในหมู่บ้านเลยประหลาดมากนะ
แต่ทำไมไฟยังลุกอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะ
เสนอเรื่องเข้าที่ประชุมอบตท่าสองคอนก็แล้วกัน
จะของงบมาติดกล้องวงจรปิดให้บ้านหลังนี้สักสามสี่ตัว

แต่เดี๋ยวอาจจะต้องหาวิธีอื่นว่าจะหาทางออกยังไงได้บ้าง

เดี๋ยวจะหาว่าแบบโอ้โหอะไรต้องทุ่มงบติดกล้องวงจรปิดให้บ้านหลังนี้

มันก็เพื่อความปลอดภัยด้วยเนาะพี่อุ๋ยเนาะ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทันเห็นมันลุกลามมันลามไปโอ้โหไหม้บ้านทั้งหลังมัน

โบ้งชาวบ้านไม่สบายใจวันไม่ต้องทำอะไรมัวแต่จะมาดูไฟบ้านหลังนี้ไปกันใหญ่เลย
อบตเขาเลยอยากจะเคลียร์ให้ชัดเหมือนกัน
เบื้องต้นก็คือติดกล้องดูว่ามีอะไรไหม
ที่เราคิดในทางเป็นไปได้เนอะ
แต่รองนายก กล้องก็ต้องซูมทุกจุด

กูก็จุดในจุดที่มันไม่มีกล้อง
ก็ต้องดูกันอีกทีค่ะ

มันมันยิงได้อยู่กล้องมันก็หมุนไปตามตามคนแหละ

ท่านผู้ชมหลายท่านส่งข้อความเข้ามา

เป็นเรื่องเกิดจากก๊าซความร้อนพลังงานอะไรก็ได้หรือเปล่า

ถ้าไม่ใช่ฝีมือมนุษย์จริงนะ
แต่หลายท่านก็เชื่อว่าก็แหม่ก็ฝีมือมนุษย์นี่แหละแต่ใครไม่รู้นะฮะ
ทุกผู้ชมครับทางเจ้าของบ้านนะพี่สมจิต
หลังจากหมอปลาสำรวจบ้านเรียบร้อยนะ
พี่สมจิตบอก ไม่สบายใจ ยังไม่สบายใจนะบอม
คือพี่เนี่ยเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากสิ่งลี้ลับ
ถ้าจะมาพุ่งเป้าว่าเกิดจากพ่อพี่เนี่ยคงจะไม่ใช่มั้ง
พ่อพี่นี่แปดสิบเจ็ดแล้วเดินเหินแทบไม่สะดวกจะไปไล่จุดไฟได้ยังไง นี่คุณพ่อเห็นไหมยืนยังต้องเกาะพัดลมอยู่เลยพี่สมจิตบอก จะไปจุดไฟตรงนู้นตรงนี้ได้ยังไง ส่วนคุณตาประสิทธิ์นะครับ
แค้นตาคงจะไม่ใช่แน่แล้วถ้าจะมาหาว่าตาเนี่ยจุดไฟเผาบ้านตัวเองเนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลย
นี่ตาบอกโอ๊ยใครจะไปเผาบ้านตัวเอง
เอาเป็นว่า ทางตา ประสิทธิ์กับพี่สมจิต ก็ยังอยากให้มีหน่วยงานไหนก็ได้
มาตรวจสอบให้หน่อยว่าเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นที่บ้านเนี่ยมันคืออะไร ค่ะ
แต่ยืนยันว่าคนในบ้านไม่ได้ทำกันเอง และไม่มีชาวบ้านทำ
ไม่มี ก็ต้องดูทางหลักวิทยาศาสตร์แล้วล่ะ เห็นอาจารย์ออสบอกว่า ใช่ค่ะ
ถ้าจะให้ไปพิสูจน์ก็ต้องไปดูเรื่องของพลังงาน สภาพแวดล้อม
อากาศเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้